มาที่กระแสข้าวเหนียวมะม่วงที่ว่าแรงแรงแรงแล้วเนี่ย

เขาเรียกว่ามะม่วงบายโบก

ไม่ใช่โบกอย่างนั้นคนละโบกกัน
เอ้าพาไปดูครับคุณผู้ชมในช่วงกลางวันของที่นี่ฮะ
คุณยุวดีสิงห์เมืองพล หัวหน้าฝ่าย บริหารโครงการ ชลประทานจังหวัด ขอนแก่น ปี ทำให้ ของปีมีการ เตรียมหาเสียง ใช่ไหม
ชวนเพื่อนพนักงานเลยมามามาโบกกันบ่ายเนี่ยมา

ไม่ใช่โบกกันอย่างนั้นแต่มาทำมะม่วงบ่ายโบกทานกันจริง

อย่างนี้โอ้โหเขาต้องประนีตพิถีพิถันนะครับ
แล้วเขาบอกว่าปีปีนึงทานได้แค่หนเดียวรอบเดียว

เคยเห็นนะแต่ไม่เคยกินนะเอาพูดตรง
ครับไอ้วัตถุดิบที่เอามาทำคืออะไร
เขาเรียกว่ามะม่วงน้อยหรือมะม่วงกะล่อน
ปลูกตามท้องไร่ท้องนาจะออกผลในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเท่านั้น

คือเยอะจนถึงขั้นต้องเอามาทำมะม่วงกวน
แล้วมันก็จะหล่นเองตามธรรมชาติไง
เขาบอกเอาไอ้ลูกที่มันหล่นเองสุกเองร่วงเอง
นักเลงพอนี่แหละครับแล้ววิธีการทำบอกเลยไม่ยาก
เริ่มต้นนะคือบีบคลึง
ให้เนื้อมันออกมา บีบเบานะคุณผู้ชาย
อย่าไปบีบแรงถ้าบีบแรงอะเละ
ใช่ไหมเบาพอแล้วเอามีดตัดช่วงคั่วออก
ให้มันมีความกว้างพอสมควรแล้วบีบเอาเม็ดออกมาให้เหลือเปลือก
มันเป็นเหมือนกระบอกแล้วนำข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวร้อนนี่แหละ
ใส่เข้าไปในทรงกระบอกของมะม่วง
ระวังนะอย่าให้ข้าวเหนียวล้น
ล้นออกมาเดี๋ยวกินไม่ได้ เดี๋ยวเละเทะ
เอางี้ละกันนะครับเขาบอกว่าลองทำตามนี้ดูนะ
รสชาติดีอร่อยเลยทีเดียวนะครับ
เวลาทานทานไง ทานยังไงเอาเข้าปาก

แต่มันทานไปพร้อมกับข้าวเหนียวไง
แต่ผมไม่แน่ใจทานเปลือกได้ไหมไม่ได้เนอะ

แต่ถ้าบางคนอยากจะได้เปลือกก็เคี้ยวเข้าไปด้วย

น่ารับประทานอีกหนึ่งเมนูหน้าร้อนแบบนี้เหมือนกันนะ